คนนี้เป็นเจ้าบุญทุ่มของแท้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากทุ่มทองให้คุณแม่แล้ว
ล่าสุดไปเฝ้าคุณแม่คุณผู้ชมค่ะ

ความกระตันยูมิติใหม่เฝ้าแม่ทำหน้า
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะอย่างที่หนุ่มไบร์ทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อก่อนในฐานะทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยดี
พอเข้าวงการเนี่ยเริ่มมีงานมีเงินเก็บหอมรอมริบเลยจ้ะอดทนเลย
ซื้อทองให้คุณแม่แบบจัดหนักจัดเต็มทุกเทศกาล
คุณผู้ชมดูตามภาพเอาเลยไม่ได้ทองเส้นเล็กนะ
เส้นใหญ่จริงและที่สำคัญวันเกิดวันปีใหม่
ไบร์ทจะซื้อทองแท่งให้ นี่ไงจ๊ะแบบนี้เลยจ้ะ
หนักไม่ได้ท่องไม่ได้แท่งแบบบางนะ
แท่งแบบใหญ่แบบนี้เลย โอ้โหดูคุณแม่ค่ะ
ไม่รู้จะมองข้อมือหรือจะมองทองแท่งคุณแม่ดี
ทางด้านคุณพ่อเห็นชอบทำสวนชอบปลูกผักชิว
ลูกชายอย่างไบท์เลยจัดให้สมใจคุณพ่อเลย
ซื้อที่ดินไปเลยบนเขาไปเลยเป็นยังไงล่ะ
พ่อปลูกผักให้สมใจเลยปลูกเขาจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง

พาคุณแม่ไปทำสวยแถมไปนอนเฝ้ามาสามวัน
อายุคุณแม่วัยห้าสิบสี่แหมเปิดผ้าออกมาตอนนี้
นี่เหลือยี่สิบห้าคุณผู้ชม

แต่ว่าเพิ่งพาแม่ไปทำหน้ามาแม่บอกแม่ไม่เอาอะไรแล้วใช่ใช่ ไปดึงนะ จริง อะไรอะทำอะไรอยาก จริงปะเนี่ย
จริงเขาพูดตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่กล้ามาขอ
พาไปทำทุกอย่างไปเฝ้านอนเฝ้าที่โรงพยาบาลสามวัน
แต่แม่บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใครนะอย่าเพิ่งบอกใครรอแม่สวย
ก่อนค่อยบอก ดูเนาะนี่แบบลูกกตัญญูแบบใหม่เหมือนกันนะ ความฝันชีไงชีแบบว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอยากทำจ
ตอนที่เรายังหาเงินได้เราก็อยากให้เขาก่อนเลย
พ่อเขาตามทางของเขาแล้วเขาไปเข้าป่าเข้าเขาของเขาไปแล้วครับ